คือใจจริงตั้งใจจะสื่อสารบอกว่าจะเริ่มเห็นผลในหกเดือน

คุณชาดาไทเศษนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
ชี้แจงกรณีที่สื่อรายงานข่าวว่าตนประกาศว่า
หากแก้ปัญหาผู้มีอิทธิพลในหกเดือนไม่สำเร็จ
ก็จะพิจารณาตัวเอง ว่าเป็นประโยคที่พูดติดต่อกันครับ

ที่ต้องการจะสื่อสารจริงเนี่ยก็คือว่า หก เดือนหลังจากนี้จะเริ่มเห็นผล
คุณชาดาบอกนะครับบอกว่าการปราบปรามผู้มีอิทธิพล
มีมาแล้วหลายครั้งนะครับ
เปรียบเสมือนไฟไหม้ฟางวูบวาบมาหลายครั้ง
ซึ่งตนไม่ต้องการทำงานแบบนั้นจะต้องใช้เวลาในการรวบรวมข้อมูล
เพื่อตรวจสอบรวมทั้งต้องให้ความเป็นธรรมกับคนที่เปลี่ยนพฤติกรรม
แต่ถ้าใครทำอีกคราวนี้โดนหนักกว่าเดิมสองเท่าแน่นอนนะครับ
แล้วก็ยืนยันว่าไม่หนักใจครับไม่มีใครใหญ่กว่าตน
นอกจากท่านนายกเศรษฐากับหัวหน้าพรรคของตนนะฮะ เดี๋ยวฟังเสียงหน่อยฮะ ค่ะ ผมบอกว่าหกเดือนจะเริ่มเห็นผลนะครับจะเริ่มภาพมันจะชัดขึ้นคือผมพูดนะไม่ใช่ว่าหกเดือนจะลาออกถ้าไม่ได้เรื่องเพราะหกเดือนเนี่ยเพิ่งจะเริ่มผลนี่พูดกันแบบนี่คิดความคิดตัวเองว่าคนไหนที่มันเลิก
เลิกจริงๆก็โอเค ในเมื่อคุณเลิกเดี๋ยวจะให้โล่คือดีเราก็ตอบแทนนะครับให้ให้การถ้าเลวเราก็จัดการนะครับผมนะครับ
เราจะเอาทุกทฤษฎีมาใช้เพื่อไม่ให้ปัญหาผู้มีอิทธิพลนั้น
เกิดขึ้นกับเมืองไทยแล้วไม่จบไม่สิ้น
มีตรงไหนที่แบบหนักใจไหมคะว่าจะปราบปรามยาก
ไม่หนักใจครับไม่มีอะไรหนักใจนะครับ

มอบอำนาจให้มาผมก็ทำอย่างเต็มที่ครับผมครับ

มีที่ใหญ่กว่าผมมีครับท่านนายกเศรษฐาครับ
ตัวใหญ่กว่าผมนะครับแล้วก็หัวหน้าพรรคผม
นายกเศรษฐาตัวใหญ่ ใหญ่กว่าผมนะแล้วก็หัวหน้าพรรคก็คือหมายถึงคุณอนุทิน ค่ะ